ผลงานของทีมชาติไทยนะครับในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน
เมื่อวานที่ผ่านมาครับนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะครับ
เราเจอกับทีมเบอร์หนึ่งของอาเซียนนั่นก็คือฟิลิปปินส์
สุดท้ายผลงานไทยยอดเยี่ยมนะครับแม้ส่งตัวสำรองแต่ก็เอาชนะไปได้
พร้อมกับส่งฟิลิปปินส์นะครับเบอร์หนึ่งของอาเซียน
ตกรอบแรกคาบ้านของตัวเองครับ
เป็นเกมในสายเอนะครับนัดสุดท้ายไทยก็เข้ารอบรองไปแล้วนะครับ
ในฐานะแชมป์กลุ่มก็เลยส่งตัวสำรองลงเล่นในเกมนี้
ยกชุดเลยนะครับซึ่งก็เป็นแกนหลักจากแชมป์เมื่อสองปีก่อนครับ
โอกาสของมงคลทศกรัยนะครับในช่วงหกนาทีแรกบางบอลแล้วก็ได้เอี้ยวตัวยิงครับ
ยังปัดทิ้งไปได้ทางมุลเลอร์ผู้รักษาประตูของทางฟิลิปปินส์นะครับ
เกมค่อนข้างสูสีครับฟิลิปปินส์ก็บดอย่างหนักเหมือนกันนะครับ
ลูกนี้ กองหลังของเรามงฉลับแล้วบอลไปชนเสานะครับ

นอกกรอบ สมาธิยังดีครับ สามสิบสี่ ยังแจ๋วประตูมือสองนะครับ
สินทวีชัยแล้วโอกาสหลุดขึ้นมาของสราวุธมาสุขนะครับ เด็ดขาดมาก
ลูกนี้ลุยจี้เข้าไปเลยครับ ยิงสองนัดติดต่อกันนะครับ
แล้วเป็นประตูโทนทั้งสองนัดให้ไทยนั้น เก็บอีกสามคะแนนนะครับ
สามนัดชนะรวดครับมีเก้าแต้มเต็มก็เข้ารอบไป
พร้อมกับส่งทางฟิลิปปินส์ตกรอบเนื่องจากว่าอีกหนึ่งคู่เตะพร้อมกันนะครับ
อินโดนีเซียชนะสิงคโปร์สองหนึ่งอินโดตามไทยเข้าที่สอง
หลังจบเกมครับกิติศักดิ์เสนาเมืองก็บอกว่า
พอใจกับเก้าแต้มเต็มในรอบแรกซึ่งเป็นผลพิสูจน์ว่าไทยนั้นก้าวขึ้นมาเป็น
ทีมอีกชั้นหนึ่งนะครับของอาเซียนนะครับแต่อย่างไรก็ตามมีงานหนักรออยู่ในรอบรองชนะเลิศ
ขณะที่สินทวีชัยหาดไทยรัฐนากุลนะครับบอกว่าดีใจที่ลงเล่นให้กับทีมชาติไทยในเกมนี้
แต่จากนี้ต้องตั้งใจในการฝึกซ้อมกันต่อและจะต้องไม่ประมาทคู่แข่งในรอบต่อไปครับ
สามนัดก็มันมีทั้งยากมีทั้งง่ายน้องๆทุกคนก็อาจจะมีเหนื่อย
ล้าบ้างแต่ทุกคนก็ไม่ไม่ถอดใจ แล้วเรายังเดินเกมได้สามแต้มในทุกเกม ฉะนั้นเราเห็นความรักความสามัคคีในทีม ซึ่งเรา
ก็แน่นอนครับผมก็คาดหวังเหมือนกับที่คนไทยคาดหวังนะครับครับผม
ไทยที่หนึ่งอินโดที่สองฟิลิปปินส์กับสิงคโปร์ตกรอบไปนะครับ
ก็ต้องยอมรับว่าการแข่งขันในรายการนี้มีความสูสีกันในทุกสมัยนะครับ
แม้ว่าไทยจะพัฒนามากน้อยเพียงไร
แต่ว่า บรรดาทีมคู่แข่งนั้นเขาก็สู้เต็มที่อยู่แล้วนะครับ
เพราะว่าต้องการจะล้มไทยให้ได้โปรแกรมในรอบรองชนะเลิศนะครับ
นัดแรกสี่ธันวาคมทีมไทยจะบุกไปเยือนทีมอันดับสองของกลุ่มบี
และนัดสองครับแปดธันวาคมกลับมาเล่นในบ้านนะครับ
ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
โปรแกรมในกลุ่มบีครับจะมีการแข่งขันนะครับ
เพื่อวัดว่าใครจะเป็นอีกสองทีมที่เข้าสู่รอบรอง

มีหกแต้มนะครับก็ไปยืนรออยู่แล้ว
เจอกับกัมพูชาเป็นเกมสุดท้ายที่ตกรอบไปแล้วนะครับ
และพม่าเจอกับมาเลเซียคู่นี้ก็สำคัญครับ
ถ้าเกิดพม่านั้นเล่นแค่เสมอกับมาเลเซียได้นะครับ
พวกเขานั้นก็จะเข้ารอบตามเวียดนามมาเป็นที่สอง
และจะเจอกับไทยในรอบรองชนะเลิศครับ